เช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริง
เช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริงติงตริงตริงติง โอ้โห แหมฟังแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่
คือบอกว่าร้องยากไหมไม่ยากหรอกครับถ้าร้องเรื่อยร้องสนุก
แต่เนื้อเพลงเนี่ยเอาจริงยัง
จังแล้วผมว่ามันยากเหมือนกันเพราะว่ามัน คำมันเยอะ ผมเนี่ยบอกเลยเพลงนี้ผมร้องไม่ได้นะเดี๋ยวติ้งไม่ได้ลิ้น พลัน แน่นอน ตึงตึง ก็ได้ ก็ได้ยินเพลยาก ค่ะ เสร็จตั้งแต่ติงตะริงตะริงติงตะริงตะริงติงแล้วยากง เนี่ยเนี่ยเป็นไงฮะคุณมัดถึงขั้นเท้าเอวเลย

ถ้าผ่านไปได้เนี่ยนะโอ้โห

ที่รวมเอาตัวช่วยดีเหลือเอาไว้

นั่นคือข้ามเพลงนี้ไปเลย

ตอนนี้ ในสตูเราคือ

คุณแม่เงียบเลยนะคุณยายเงียบหายไปเลย

คุณยายไม่ค่อยรู้ ร้องเพลงไม่เป็น เขา

เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณมัดร้องได้

ร้องแกล้งร้องแกล้งร้องแกล้ง

มูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณมัด ร้อง

ต้องร้องผิดเกินหนึ่งคำเกินหนึ่งคำ

มาแล้วค่ะห้าจุดค่ะ
ทุกคนรุมจ้องเหลียวหลังมองกันสนุกตา
ก็มีแต่เธอนี่นะ
มีปัญหาตอนผู้ชายเดินมา
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะ

เช็คสถิติประกาศทั่วไป
ก็ทั้งหมดห้าจุดห้าที่เกินกว่าที่

ผ่านการท่องมาเป็นอย่างดีแล้วกว่าเขาจะร้องออกมาได้
ทีนี้คนร้องตามเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะ
คุณมัดเป็นไงคุณมัดโอเคนะ แต่ความเสียใจมันต้องมีแหละมันเป็นธรรมชาติเสียดายไหมคุณมัด อืม เสียดายแต่ไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนตัดสินใจเลือกเอง ค่ะ นะ ใช่ นะ ค่ะ

รัฐก็ทำเต็มที่แล้ว นะ เต็มที่แล้วสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับวันนี้นะครับบอกแล้วไม่กลับบ้านมือเปล่านะครับก็ร้องผิดไปนะครับในเพลงที่หกก็รับเงินที่สะสมมานะครับในเพลงที่ห้าแต่ว่าหักออกครึ่งหนึ่ง
วันนี้คุณมัดรับไป สี่หมื่น บาทครับ รักแม่มากนะคะเพราะว่าก็ตั้งแต่จำความได้คุณแม่เป็นคนที่รับภาระ มากๆค่ะแม่คุณแม่หนูเป็นผู้หญิงที่เก่งมากค่ะคือคุณแม่เลี้ยงหนูกับน้อง ดีที่สุดอะค่ะจะเหนื่อยจะหนัก

ก็จะอยู่ด้วยกันนานแล้วก็จะรักกันตลอดไป
แล้วก็จะทำครอบครัวนี้ให้ดีที่สุด
อยากขอบคุณค่ะขอบคุณที่เขา รักษาสัญญา ทุกอย่าง
ก็กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี
ถึงแม้ว่าอาจจะเจอวิกฤตอะไรบ้างแต่ก็พยายามจับมือสู้ไปด้วยกัน
ขอบคุณเขามากๆค่ะที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวในทุกวันนี้
เอาละครับคุณผู้ชม
ก็กลับมาพบกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปกันได้

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

หลังเคารพทงชาติตอนเย็นกันแล้วนะครับ

อีกรายการหนึ่งก็เข้มข้นเช่นเดียวกันค่ะ

วันนี้เราสองคนและนักสู้ชีวิตคุณมัด

บ ตอนนี้นะคะก็ได้เงินรางวัลกลับบ้าน สี่หมื่น นะคะ ก็รู้สึก ดีใจนะคะที่ได้เงินก้อนนี้ไปใช้หนี้แต่ก็เสียใจ บ้างนะคะที่ ไปไม่ถึงฝันนะคะที่วาดไว้ว่าจะได้ หนึ่งแสน บาทกลับบ้านนะคะ แต่ก็วันนี้มัดก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ อย่างน้อยก็ได้หาเงินทุนนะคะ ไปช่วยปลดหนี้ให้คุณแม่นะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ เพื่อครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่บ้านลุงอยู่ด้วยกันแปดคนครับอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ

ความฝันของลุงกับป้าก็เริ่มใกล้เข้ามา
เมื่อคนโตเรียนจบปริญญาตรีนิเทศ

เขาบอกว่าไตลูกชายสองข้างน่ะฟอหมดเลย
ไตไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานแล้ว
แม่รู้สึกผิดที่ว่าเราเป็นกรรมพันธุ์ที่ให้ลูกเขาเป็นโรคไต เพราะเราไม่รู้ว่าโรคไตมันเป็นกรรมพันธุ์ได้ อยากปลอบใจเขาว่า